คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รถใช้ถนนกลางค่ำกลางคืน
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้คงตกอกตกใจ
เพราะว่าเขาขับมาในรถเนี่ยคือมากันสองคนเป็นแฟนกัน
ปรากฏว่าโดนรถคันหนึ่งอะค่ะคือขับตามไม่พอนะ
ยังมีการยิงปืนใส่ด้วย
แล้วคนที่อยู่ในรถคันที่โดนยิงก็ตกอกตกใจสิคะ
เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไง

หนีปืนเหรอ ขอม สองเจ็ดสองสี่เชียงใหม่ นี่ไงคือเขาถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วพูดทะเบียนรถที่ยิงใส่เขา
ขอมคือขอไข่มมสองเจ็ดสอง

ตรงนั้นมันเป็นเส้นทางคันคลองเส้นทางใหม่
ที่พื้นที่อำเภอแม่วางที่เชียงใหม่
แล้วดูสิจู่มันเกิดเหตุการณ์

เพราะว่ารถเก๋งคันหนึ่งขับไล่ตามหลังมา

คือจู่เนี่ย รถคันนั้นเขาก็ยิงปืนใส่รถของเขาสามครั้ง
จนทำให้คนขับรถคันนี้ค่ะที่เขาถ่ายคลิป
เขาก็ตกใจรีบเหยียบคันเร่งเพื่อขับหนี

ให้ระวังด้วยบางคนที่ต้องขับรถไปในทางเปลี่ยว
ขับรถในช่วงกลางค่ำกลางคืน

เขาเขียนแบบนี้ค่ะบอกว่าขออนุญาตครับ
ผมกำลังขับรถกลับบ้านเส้นคันคลอง
เส้นใหม่ทางไปอำเภอแม่วาง
ทะเบียนขอไข่มมสองเจ็ดสองสี่เชียงใหม่ไล่ยิงผม
คือถ้าจะเมาคนที่ขับเส้นนี้
คือเขาบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ขับเส้นนี้เนี่ย

ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแน่นอน
ผมขับรถรถตามเขามาตั้งแต่แยกเสมอ
แล้วเขาก็ขับเบรกปาดไปมาอยู่แบบนี้ค่ะ

แต่ที่แน่คือเขาขับหนี
แล้วคันนั้นก็ขับไล่บี้จนจนชนรถผม

เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมเอาปืนมายิงด้วย

ตอนนี้ทางผู้เสียหายเขาก็แจ้งความกับสพหางดงแล้ว

เพราะว่าผมกลัวก็เลยรีบขับรถหนีแล้วก็เขียนแฮชแท็กว่าระวังกันด้วยนะครับ
ทีนี้พอโพสต์คลิปออกไปคนเข้ามาดูเยอะนะคุณทัศนัย ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นว่าถ้าเกิดว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงตกใจแหละ
แล้วก็อยากให้ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่รถขับผ่านขับผ่านไม่บ่อยมากนัก

ใช่คือไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพเป็นคนที่จะมาก่อเหตุอาทยากรรมอะไรหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้
ทางผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยนะคะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหางดงเชียงใหม่แล้ว
เพราะว่าเขาก็อย่างที่บอกแหละพอมีหลักฐานเป็นคลิปอย่างเดียว
เอาคลิปนี้เข้าไปแจ้งตำรวจแล้วตอนนี้ค่ะยังสอบสวนอยู่เลย
ดังนั้นถ้าเกิดมีความคืบหน้าในเรื่องนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐนะคะ